จะให้คุณผู้ชมขยิบมาหน้าจอหน่อยช่วยผมดูหน่อย

เขาบอกว่าเนี่ยถ่ายภาพติดกระสือ
แสงสีเขียวๆมาเลย ภาพขยายเต็มเลยฮะขอดูภาพนิ่งๆก่อน เหรอคะ
ใช่ไหมอะ โอ๊ย มัน โอ๊ย อุ้ย มันมาเขียวๆแบบนี้ครับพี่อุ๋ยครับคุณขวัญฮะ แล้วชัดด้วยอะสิ อุ้ย
แม่ค้าขายน้ำปั่นถ่ายคลิปเอาไว้คือแฟนของเธอเนี่ยนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็พอถ่ายคลิปนี้อุ๊ยแสงอะไรเขียวๆอะมองไกลๆก็มองไม่ชัดเอาซูมใกล้ๆหน่อย
มองดูภาพซูมใกล้ใกล้ใกล้เข้าไปอีกใกล้เข้าไปอีกนี่ฮะ
คุณคิงคะมีสัญญาณไฟเขียวไฟแดงตรงนั้นหรือเปล่าคะ?
ไม่มีเสาสัญญาณไฟเขียวไฟแดงแต่เขาบอกว่ามองไปแล้ว
ละครไงใช่ไหมฮะเราก็เคยคุ้นกับพวกละครกระสือนะก็เลยไม่มั่นใจก็เลยถ่ายคลิปนี้เอามาโพสต์ลงโซเชียลแล้วก็ถามหน่อยว่าใครเคยเจอแบบนี้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะกลัวเหมือนกันนะเนี่ยเจอแบบนี้นะฮะไม่รอช้าทีมข่าวของเราครับไทยรัฐทีวี

แม่ค้าน้ำปั่นเลยฮะคุณอรไทยเจ้าของภาพถ่ายดังกล่าวนะฮะ
อยู่ที่อำภาวาสมุทรสงครามนี่ครับ
เธอก็พาไปดูนะจุดที่ถ่ายภาพแล้วก็ติดแสงประหลาดนั่นนะฮะ
เป็นถนนทางเข้าหมู่บ้านติดสวนมะพร้าวตรงนี้
คิดดูนะบรรยากาศกลางคืนมันจะวางเวงขนาดไหนถ้าไม่มีแสงไฟ อืม
วันนั้นเขาบอกว่าถ่ายภาพนั่งเล่นบนเก้าอี้ในร้านหันหน้าออก
แล้วแฟนนุ่มนั่งที่พื้นกดโทรศัพท์อยู่
พอเอารูปมาดูเธอเธอเธอเห็นอะไรแปลกๆเหมือนฉันเห็นไหมเนี่ย

ส่งไปให้เพื่อนพี่น้องดูเห็น

คิดว่าเป็นแสงไฟหรือว่าเลนกล้องมันเพี้ยนหรือเปล่า
พอช่วงเย็นครับวันรุ่งขึ้นยี่สิบแปดเมษา
หลานอายุสองขวบอุ้ยคุณผู้ชม
ทำไมคะ จะเล่าต่อดีไหมอะ ดิฉันจะกลัวเพราะคุณเนี่ยแหละ
เอาเหรอก็เธอเล่ามาบอกเนี่ยหลานน้อยสองขวบอะ
จู่นะเดินไปหันหน้าออกทางสวนแล้วชี้นิ้ว
ทำท่าทำทางเหมือนผีหลอก อะไรแบบนี้ เธอถ่ายคลิปเอาไว้แล้วหลานพูดเหมือนกับเห็น ยังไงคะ ค่ะ

จะหลอนขนลุกไม่ได้ครับ อุ้ย
นี่น้องบอกมันหลอกแว่
ถ้าผมทำอาจจะดูน่ากลัวแต่พอเด็กทำแล้วเด็กเขาดูน่ารักไงนะฮะ
เอาล่ะครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรถามชาวบ้านในพื้นที่
เขาบอกว่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะแต่เมื่อก่อนคนเท่าคนแก่เขาบอก
แถวนี้ป่ารกร้างนะยังไม่มีถนนตัดเข้ามาเนี่ย
เคยเห็นกระสือเหมือนกันอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
ย้ำมีผู้เท่าผู้แก่ชาวบ้านในแถวนั้นเขาบอกอย่างนี้นะฮะ
ลูกชายเคยเห็นผู้ชายสวมชุดขาวเดินเข้าไปในบ้าน
พอตามไปดูไม่เห็นคนไม่เห็นใครนะฮะ
คิดว่าน่าจะเป็นปู่พรามที่เคารพนับถือ
เหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาคุ้มครองปกป้องดูแล
อันนี้ก็เดี๋ยวรอการตรวจพิสูจน์ต่อไปกันแล้วกัน
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ ค่ะ